เราเริ่มต้นกันด้วยความคึกคักของการเลือกตั้งอบตกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ

ใช่ได้ฟังเสียงเพลงแบบตื่นเต้นเลยนะเลือกตั้งวันนี้นะ
คนกรุงเทพเดี๋ยวรอผู้ว่ากรทมว่าจะได้เลือกเมื่อไหร่นะใช่ใช่
คือวันนี้เป็นการเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบตทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ
แห่งเปิดหีบเลือกตั้งตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดหีบไปเมื่อห้าโมงเย็น
เราเลือกตั้งกันโอ้โหครั้งสุดท้ายก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะ
แต่เอาเป็นว่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตอนที่มีการรัฐประหารเนี่ยก็มีการให้รักษาการกันเรื่อยมานะครับ
จนตอนนี้วันนี้เป็นวันเลือกตั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยกำลังนับคะแนนกันอยู่
ดูบรรยากาศหน่อยนะครับที่ราชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ราชบุรีเนี่ยคือบรรยากาศโดยรวมก็เรียบร้อยดี ค่ะ
แต่ที่หน่วยเลือกตั้งตรงนี้มีคนฉีกบัตรเลือกตั้ง
นี่ฮะที่ตำรวจถือบัตรเอาไว้เนี่ยมีคนฉีกบัตรเลือกตั้ง
คือบัตรสีแดงเนี่ยเลือกนายกบัตรสีน้ำเงินเนี่ยเลือกสมาชิกอบตหกคนนี่นะ
หน่วยเลือกตั้งในเขตที่สองหมู่ที่สามสาราการเรียนรู้วัดเจติยาราม
ที่ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองรัชบุรี
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปีพาแม่ไปเลือกตั้งอบต.
ทีนี้ เหมือนกับเธอเข้าใจผิดว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเนี่ยมาชี้นำแม่หรือเปล่า
ว่าให้เลือกคนนั้นเลือกคนนี้เกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
แล้วไม่รู้ยังไงเจ้าตัวโมโหนะฮะ
บัตรเลือกตั้งเอามาฉีกครับ

ถูกต้องค่ะ ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหลาย ๆ พื้นที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ราชบุรีครับ
ไปที่มหาสารคามนิดหนึ่งที่สาราวัดบ้านโคกล่ามหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่ง
เขตเลือกตั้งที่เก้าตำบลหนองเรืออำเภอนาเชือกครับ
นายอดิศักดิ์สมบัติคำว่าที่ผู้สมัครสอสอพรรคก้าวไกล
ขอคุณหมอออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะต้องนั่งรถเข็นมาแบบนี้ค่ะ
ที่คอด้านขวาเพราะว่าเขาถูกชายสติไม่สมประกอบฟันคอเมื่อวาน
เมื่อวานเลยเย็บแบบร้อยกว่าเข็มอะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ทางตำรวจก็ตั้งข้อหาผู้ที่ก่อเหตุ
ทำให้เสียทรัพย์ซึ่งอาการก็ยังต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
ครับ เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวเรื่องคดีความของเขานะฮะ

นายอิทธิพลบุญประคอง วันนี้ไปตรวจหน่วยเลือกตั้งที่โคราช
คือก็มาตรวจดูการเลือกตั้งนะครับผ่านไปด้วยความเรียบร้อยดีนะฮะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องดูด้วยว่ามาตรการในการป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้า
พื้นที่การเลือกตั้งอบตทั่วประเทศเนี่ย
ครั้งนี้นี่จะมีมาตรการในการป้องกันอย่างรัฐกลุ่มนะฮะ
ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนมีเจลแอลกอฮอลอะไรไว้ให้ล้างมือเรียบร้อยนะฮะ

ส่วนศูนย์เรียนรู้บ้านโรงบ่มหมู่สิบเอ็ดตำบลวังทอง
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ

ใช่ค่ะที่ป้ายหาเสียงโอ้โหคึกคักตั้งแต่หาเสียงเลยนะคะ
ตั้งแต่ติดป้ายแล้วแบบมีชื่อกับนามสกุล
การวางตำแหน่งชื่อชื่อเล่นนามสกุลอะไรแบบนี้
สมัครสมาชิกอบตหมู่สิบเอ็ดค่ะ
ก็มากับญาติพี่น้องมารอดูการนับคะแนนนะคะ
หลังปิดหีบก็รอลุ้นแบบใจจดใจจ่อเลย
แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไป
นี่บอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอกาสหน้าก็ไม่แน่แต่ว่าโอ้โหก็ดังไปตั้งแต่ช่วงหาเสียงแล้วแหละในโลกออนไลน์
ก็รู้สึกคะแนนจะมาเป็นที่สองมั้ง

เพราะว่ามันเป็นลักษณะของอุบัติเหตุนะคะ
มีคนเขาขับรถจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แต่ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ตัดหน้าก็เลยเบี่ยงหลบ

เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครนายกดูส

ค่ะกระบะค่ะตกลงไปข้างแบบนี้
บนถนนสายนครนายกบ้านสร้าง

ทะเบียนกไก่ททเจ็ดหกสามเก้าฉะเชิงเศร้า

คนขับและผู้โดยสาร

คนขับรถกระบะชื่อว่านายจิรายุภูนทองอายุสี่สิบ

จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่นครนายก
มาถึงตรงนี้มีรถจักรยานยนต์

กระบะบอกว่าเขาขับมาทางตรง

ตัดสินใจหักหลบเลย
ก็พลิกคว่ำตกลงไปข้างทางแบบนี้

รถเขาก็พังเหมือนกันนี่นะคะ

ท้ายกระบะไปฟาดรถจักรยานยนต์นี่ค่ะ คนขับรถจักรยานยนต์เขาบอกว่าเขาไปหา
ที่บ่อตรงนี้แล้วก็ช่วงบริเวณที่มันเป็นจุดเกิดเหตุถนนสองเลนนะคะ

ต่างคนต่างก็เนี่ยก็เลยเฉียวชนกันไป

เพราะว่าสองฝ่ายเหมือนเขาก็ให้ข้อมูลที่ยังไม่ค่อยตรงกัน
แน่ก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพัก
เลือกตั้งอบต ใช่ค่ะ